แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะดัง

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เลิศมากเลยวันนี้ชอบมากเลยเพราะว่ากลับมาเนี่ยนะในวันแซ่บแบบนี้
มันก็ต้องเป็นวันของเชฟกระทะแซ่บ
ลูกจ๋าช่วงนี้เขาเรียกเชฟกระทะหล่อ
รู้แล้วคุณแม่คะก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแป๊บนึงได้ไหม
เพราะว่าเชฟคนนี้ที่จะมาเนี่ยนะนอกจากการทำอาหารที่แซ่บแล้วนะคะ
เขาหูยปากเขาแซ่บอีกด้วย

ไอ้คือคนเดิมที่เขาเคยบอกกันว่าแซ่บแซ่บ
แม่ต้องการชื่นใจกับเชฟกระทะแซ่บแบบตัวเด็กไปละอ่อนละอ่อน คะลูก แม่แม่แม่แม่แม่แม่แม่ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งวู่วามไป
อภิษรู้สึกได้พลังงานบางอย่าง

บอกมาซะดีว่าเชฟวันนี้คือใคร

เชฟหน้าใหม่ของเราจะเป็นใครในวันนี้

ขอให้เป็นเชฟที่หล่อมาก เชฟกระทะหล่อ เชฟร็อกภูริหัสดิน นักโภชนาการอาหาร
โค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ กลับมาอีกครั้งอย่างดุดัน
กับเชฟร็อกเชฟกล้ามล่ำ

เอ้ย มาเนรมิตเมนูอาหารแซ่บๆให้กับคุณผู้ชม

ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับเชฟร็อกกันเลยค่ะ

เออพิษ

แต่ว่ากล่าวลูกบอกว่าเชฟหน้าใหม่แล้วเนี่ย

หยุด หน้าใหม่เพราะว่าเชฟไปฉีดโบท็อกซ์มา ลองยิ้มดูซิอะลองยิ้มครับผม

เห็นไหม เกลียดหน้า

ครับ คุยกับเขานิดนึงแล้วกันเนาะ
เชฟเชฟเป็นคนอีสานป่ะ พูดไม่ได้
แม่นบ่ที่เพื่อน แม่น แม่นบอ เป็นคนอีสานโอ้แต่งตัวจังซี่
คนอีสานแหนงไหน เชฟอย่าเดินไปเดินมาได้ไหมปวดหัวเวียนหัวเนี่ย ครับ
คนอีสานล่ะ ผมเป็นคนอีสานครับ
สอนหน่อยสอนภาษาอีสาน สอนภาษาภาษาอีสาน
ใช่ อันแรกจะว่า จน

แปลว่าแปลว่ายุ่ง ยุ่ง ยุ่ง โอ้ทำไม

อย่างเช่นคนเดินมาปุ๊บ
เฮ้ย ตัวไปเฮ็ดหยังมา

จนนะ จูนี่จนนะ แล้วอะไรเนี่ยอยู่ดีมาสอนคำอะไรที่มันแบบยุ่งเนี่ย แต่เกาว่ามันไม่ใช่อะเชฟค่ะเอาเป็นแบบว่า คำอื่นได้ไหม อย่างอื่นบ้าง เปิด เปิดเปิดอะไรดีแม่ ยังไง คำอื่น คำอื่น คำอื่นก็คือเปิด เปิด เออคืออะไร เปิดนี่แปลว่าแบบ
เอาละเบื่อหน่าย อ่าเนี่ยเป็นเป็นประโยคนี่เป็นประโยคประโยค เดี๋ยวโอ้ข่อยนี่เปิดกับพวกเจ้า
สามคนหนีอีหลีไม่ ไหวแล้ว กลับบ้านอย่างนี้ ครับผม เดี๋ยว ไม่ใช่อย่างพูดอย่างนี้มันไม่ได้ นี่เดี๋ยวก่อนอันนี้กวนหรือเปล่าเนี่ย แน่ใจ ทำไมไม่ได้กวนโอ้ย คน คนอย่าง ผมไป รายการไหนเคยกวนใคร ครับไม่มีนี่ สอนภาษาอีสานอยู่ใช่ไหม งั้นเอาอีก
เอานี่เลยที่มันเข้ากับที่เราอาจจะได้ทำเป็นเป็นอาหารเป็นอาหาร ว่า
บักมี่ บักมี่ บักมี่น่าจะเป็นภาษาอิตาเลียนอะไรอย่างงี้ไหม บักมี่ ไม่ มันเป็นชื่อของคนคน
มี่ อ๋อเออ บักมี่ บักนี่นอกจาก
จะเรียกสรรพนามที่เรียกผู้ชาย ไม่มีอะไม่แล้วมันแปลว่าอะไร

ซุปขนุนนั่นเอง แปลกอะ ถ้างั้นเราเตรียมครัวกันเลยดีกว่าไหมมาทำอาหารกัน ช่วงหน้าค่ะ ค่ะ ไปเลย ไหน ยก เอายกยก ยกยก